ส่วนการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า
หรือว่าขุนด่านเกมนะคะที่จังหวัดนครนายก
ไลท์เมื่อวานนี้อยู่ที่วิ่งสองร้อยเมตรรอบชิงชนะเลิศค่ะ
ประเภทชายนะคะเหรียญทองก็เป็นของทิพธเนศศรีพาเขตหนึ่งนนทบุรี
ทำเวลาไป ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด วินาที เหรียญเงินนะคะ
เป็นของเขตแปดสุราธานีและเหรียญทองแดงเขตแปดชุมพรค่ะ มาดูกันที่ประเภทหญิงกันบ้างนะคะ
เหรียญทองเป็นของสุกันดาเพชรรักษาจากเขตเก้าตรังสถิติ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง วินาที
เหรียญเงินก็เขตสองชลบุรีและเหรียญทองแดงเขตเจ็ดสุพรรณบุรีคว้าไปค่ะ